แปดปีแล้วเนาะที่นายกชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตั้งแต่เป็นรัฐบาลคสช. อ่าใช่ฮะ
ตอนนั้นมีการจัดระเบียบวินรถตู้ วินมอเตอร์ไซค์
ล่าสุดท่านดูเหตุการณ์นี้หน่อยมันยังมีอีกเหรอพศเนี้ย
มาเฟียมาเฟียจะมาเรียกเก็บค่าคุ้มครอง
นายท่าไม่ให้กระทืบเขาปางตาย
แต่ถ้ามองไปก็ต้องชื่นชมนะรัฐบาลชุดนี้
อิวรุงตุงนังไปหมดเลยนะมาเฟียรถตู้โหดรุมกระทืบนายท่าอ่วม
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณท่ารถตู้รังสิตปฐุมธานีนะคะ

คุณผู้ชมกำลังรุมทำร้ายผู้ชายคนหนึ่ง

คลิปนี้ผู้เสียหายส่งเรื่องไปยังเพจสายใหม่ต้องรอด

เคยไปแจ้งตำรวจแล้วไม่ใช่ครั้งแรกนะ

ตำรวจบอกว่าไงรู้ไหมอยู่เฉยเถอะ

ฮะ ตำรวจ

อะเขาส่งคลิปนี้

สำหรับแฟนคนเจ็บเนี่ยพร้อมกับระบุข้อความ

แอดคะช่วยแฟนหนูด้วยค่ะ
เราต้องขอความช่วยเหลือจากเพจ

ตอนนี้สายไหมต้องรอดไม่ใช่แค่สายไหมแล้วนะ
เปลี่ยนชื่อเพจไหมพี่เป็นประเทศไทยต้องรอด

ไปประเวทไปนู่นไปนี่ไปช่วยหมดเลยนะ

เออแต่นี่ตำรวจบอกอะไรนะ
อยู่เฉยดีกว่าพวกนี้มันอิทธิพลเยอะ

กลัวตำรวจมั้งคะเออนี่ค่ะอ่านให้ฟัง
ช่วยแฟนหนูด้วยค่ะเขาโดนพวกมาเฟียคุมวินรถตู้รังสิตรุมทำร้ายค่ะ
แฟนหนูเป็นนายท่ารถตู้สิงห์บุรีทำงานมานานแล้ว
แต่เขาไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครทำงานเสร็จก็เข้าบ้าน
มาเฟียจะมาขอเก็บค่าคุ้มครองจะเอารถตู้ผีมาวิ่ง
จะเอารถตู้ผีมาวิ่งมันมีด้วยเหรอพี่เบิร์ตยุคนี้สมัยเนี้ย
มีผมว่ามีเชื่อเขา นี่ไงแฟนหนูก็คัดค้านตลอดแล้วก็ไม่ยอมจ่าย
เลยถูกหาเรื่องมาตลอดล่าสุดพาพวกมารุมทำร้ายต่อหน้าต่อตาลูกค้า
เดินผ่านไปผ่านมาไอ้เหตุการณ์ในคลิปนี้เกิดขึ้นคือแปดสิงหาคม
สักประมาณบ่ายสามหลังเกิดเหตุเธอบอกว่าตัดสินใจ
ไปแจ้งความที่โรงพัก โรงพักประตูน้ำจุลาลงกร
แต่พี่ตำรวจแนะนำบอกว่า ตบไหล่ตบไหล่อยู่เฉยๆเถอะ
เพราะพวกนี้มีอิทธิพลมากกลัวจะไม่ปลอดภัย

วันนี้ท่านภูมิกับต้องออกมาชี้แจงนะฮะ ใช่
เธอบอกว่าเธอไม่รู้จะพึ่งใครแล้วจริงรู้ไหมคะหนักข้อถึงขั้นไหน
แฟนต้องลาออกเพราะกลัวตายทุกคนก็รักตัวกลัวตายกันหมด

นี่ไงฮะทีมข่าวก็เลยติดต่อสอบถามอยากได้ข้อมูลแบบเพิ่มอะค่ะ

เธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยเอาเราถามอาการก่อนเนาะถามอาการก่อน
ตอนนี้แฟนยังมีอาการปวดหัวตาพร่ามัวขาฟกช้ำนะคะ
คือเธอเล่าให้ฟังเธอบอกว่าแฟนทำงานเป็นนายท่ามานานกว่าแปดปีแล้ว
ซึ่งระหว่างที่ทำงานก็มักจะมีกลุ่มมาเฟียมาหาเรื่องอยู่ตลอดเวลาเลย
วันที่เกิดเหตุนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุมาสักประมาณ ห้าถึงหก คนมารุมคนเดียวอะ
แล้วพร้อมกับขู่ว่าหากเจอหน้าอีกเดี๋ยวจะเอาให้ถึงตายเลย
เป็นเรื่องของขัดผลประโยชน์กันมาตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆแล้วอะค่ะ อ่า แล้วก็อยู่ดีๆนะเขาก็คือใช้วิธีว่า รุนแรงแบบนั้นเลยค่ะอาร
แบบมาเฟียอย่างนั้นเลยก็คือเข้ามารุมเข้ามาอะไรเลยแล้วก็เหตุการณ์ก็คือนิ่งไปก็คือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กลับไปนั่งขายตั๋วต่อแต่ว่าเราอะต้องออก
ยืนยันนะคะบอกว่าหลังจากนี้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วก็จะร้องเรียนไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างให้แก้ไข
คือแก้ปัญหาจัดระเบียบรถตู้อย่างจริงจังสักทีเลยนะคะ
เอาใจช่วยจริงนะตำรวจสพประตูน้ำจุฬาลงกรณ์

หรือว่าท่านก็เริ่มช่วยให้เห็นเลยว่าท่านจะแก้ปัญหากรณีนี้ยังไง

ผมว่าถ้าทำจริงจังเนี่ยทำได้แหละ อืม